วันนี้เราจะเจาะประเด็นพิเศษเกี่ยวกับประเทศเปรูนะครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่จัตุรัสใจกลางกรุงลิมา
ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังของผมในขณะนี้
ก็คือทำเนียบประธานาธิบดีของเปรู
โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งจะมีการเลือกตั้ง
ประธานาธิบดีเพื่อเป็นการตัดสินว่า
ใครจะได้เข้าไปอยู่ในทำเนียบแห่งนี้นะครับ
แต่เนื่องจากผลการเลือกตั้งที่ไม่มีใครได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่ง
จึงต้องทำให้มีการเลือกตั้งในครั้งที่สองในเดือนมิถุนายน
โดยจะเลือกเอาผู้ที่มีคะแนนสูงสุด สอง อันดับไปแข่งขันกัน
ซึ่งผลการเลือกตั้งในรอบแรกที่ผ่านมานะครับ
ผู้ที่มีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือเคโกะฟูจิมุริ
ซึ่งเป็นลูกสาวของอดีตประธานาธิบดีอัลเบโต ฟูจิโมริ

นั่นก็คือนายเปโดพาโบรกุชชินสกี้
ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีคลัง
แล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งเคยทำงานให้กับธนาคารโลกนะครับ
ซึ่งนักวิเคราะห์ทางการเมืองของเปรูก็มองว่า
สำหรับการเลือกตั้งในรอบที่สอง
นายคุชชินสกี้น่าจะมีภาษีมากกว่าเคโกะฟูจิโมริ
เพราะยังมีชาวเปรูอีกจำนวนไม่น้อยนะครับ
ที่ยังจดจำภาพในการปกครองของบิดาของเธอ
ซึ่งเป็นการปกครองในแบบเผด็จการ
มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน รวมถึงการทุจริตคอร์รัปชัน
โดยปัจจุบันนายอาบาโตฟูจิโมริ
ยังคงต้องรับโทษอยู่ในเรือนจำเป็นเวลานานทั้งหมด ยี่สิบห้า ปี
แต่ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่จะชนะการเลือกตั้งในรอบที่
ในเดือนมิถุนายน สิ่งที่สำคัญก็คือ
การสานต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
รวมถึงการเปิดกว้างต้อนรับการลงทุนจากต่างชาติ
ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผู้สมัครทั้งสองคน
ให้การรับรองในช่วงการรณรงค์หาเสียงในช่วงที่ผ่านมาครับ
เดินทางมารวมตัวกันและให้กำลังใจทันทีที่ทราบผลว่า
เธอมีคะแนนนำคู่แข่งในการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เธอคือว่าที่ประธานาธิบดีเปรูคนต่อไปอย่างแน่นอน
แม้คะแนนที่เธอได้รับจะไม่ถึงร้อยละห้าสิบ
ซึ่งทำให้ต้องมีการเลือกตั้งรอบสอง
อดีตผู้นำเปรูอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ปัจจุบันต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ ยี่สิบห้า ปี
จากความผิดฐานก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติจากเหตุสังหารหมู่
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายเมื่อปี สองพันห้า
เพราะกลุ่มนี้มีประวัติก่อเหตุร้ายบ่อยครั้ง
เขาบอกว่าพ่อของเธอทำทุกอย่างเพื่อเปรู
ทั้งสร้างถนนโรงเรียนกวาดล้างกลุ่มก่อการร้าย
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีผู้นำคนไหนทำสำเร็จ
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอจึงควรชนะการเลือกตั้งครั้งนี้
แม้ว่าจะเป็นลูกสาวแต่ที่ผ่านมาเธอปรากฏตัวในฐานะนักการเมือง

แม้จะพลาดหวังในการเจริญรอยตามบิดา
ในการลงสมัครเป็นประธานาธิบดีครั้งแรกเมื่อ ห้า ปีก่อนก็ตาม
ในการเลือกตั้งรอบสองซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้
เคโกฟูจิโมริมีคู่แข่งคนสำคัญ
คือนายเปโดพาโบลคุชชินสกี้
ซึ่งในการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์มีคะแนนตามมาเป็นที่สอง
คุจินสกี้เป็นอดีตนายธนาคาร อดีตเจ้าหน้าที่ประจำธนาคารโลก
อดีตรัฐมนตรีคลังและยังเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของเปรู
ด้วยประวัติการทำงานหลายสิบปี
เขาถูกขนานนามว่าเป็นเทคโนแครตมือสะอาด
ที่ไม่มีประวัติช่อราชบังหลวง
กุชินสกี้ประกาศว่าหากเขาได้รับเลือกเป็นประธานธิบดีเปรู
เศรษฐกิจของประเทศจะเติบโตและความยากจนจะหมดไป
แม้เขาจะมาเป็นที่สองแต่ผู้สนับสนุนผู้สมัครคนอื่น
ไม่ได้เข้าไปชิงชัยในการเลือกตั้งรอบ๒
เริ่มมีแนวโน้มเปลี่ยนมาสนับสนุนเขาบ้างแล้ว

บอกว่าก่อนหน้านี้เธอเลือกเวโรนิก้าเมนโดซ่า

แต่ในตอนนี้เมื่อเหลือผู้สมัครสองคน
เธอหวังว่าคุชชินสกี้จะมีชัยชนะ
ที่ผ่านมาหลายฝ่ายกังวลถึงการเลือกตั้งครั้งนี้

ต่างถูกกล่าวหาในเรื่องนี้ด้วยกันทั้งคู่
ขณะเดียวกันแม้การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ผู้สังเกตการการเลือกตั้งจะออกมาประกาศว่า

แต่เรเน็ตเวเบอร์ผู้สังเกตการณ์จากสหภาพยุโรป
ก็ยังคงกังวลถึงการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่

ยังเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง
นี่เป็นเหตุรุนแรงจนทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน
ก่อนการเปิดคูหาเลือกตั้งเปรูเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพียงหนึ่งวัน
ซึ่งแม้จะอ่อนแอลงจากการกวาดล้างเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อน

ซึ่งความไม่มั่นคงนี้ก็เป็นเรื่องที่ชาวเปรู
นำมาพิจารณาในการเลือกผู้นำคนใหม่
ขณะเดียวกันภาวะเศรษฐกิจที่กำลังถดถอย
แม้ว่าเปรูจะเป็นผู้ผลิตทองแดงรายใหญ่อันดับสามของโลก
และมีสภาพเศรษฐกิจที่เข้มแข็งติดอันดับต้นๆของลาตินอเมริกา
ก็ทำให้ประชาชนเริ่มตั้งคำถาม
ถึงผู้นำใหม่ต่ออนาคตของตัวเองเช่นกัน